มูลนิธิหญิงชายก้าวไกลได้ยื่นหนังสือขอความเป็นธรรมให้กับบิดาของเด็กพิเศษ
หลังจากที่บุตรสาวถูกพนักงานประจำสังกัดกรุงเทพมหานครกระทำชำราว
เมื่อปลายปีที่ผ่านมาแต่ว่าคดียังไม่มีความคืบหน้า
นางสาวอังคณาอินทสาหัวหน้าฝ่ายส่งเสริมความเสมอภาค
ระหว่างเพศมูลนิธิหญิงชายก้าวไกล พร้อมด้วยบิดาของเด็กที่ถูกกระทำชำเรา
เขายื่นหนังสือถึงนางผุศดีตามไทยรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เพื่อขอความเป็นธรรมหลังจากที่บุตรสาวที่เป็นเด็กพิเศษบกพร่องทางสติปัญญา
พนักงานประจำสังกัดกรุงเทพมหานครอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ตำแหน่งพนักงานขับรถขยะสำนักงานเขตสาธรณ์กระทำชำราวเมื่อปลายปี สองพันห้าร้อย

ขณะเดียวกันผู้ต้องหารับสารภาพและได้รับการประกันตัวในวงเงิน สามแสน บาท
แต่ว่าล่าสุดยังกลับมาปฏิบัติงานได้ตามปกติโดยไม่ได้รับโทษใดจากทางหน่วยงานต้นสังกัด
ทางมูลนิธิหญิงชายก้าวไกลเห็นว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นถือว่าเป็นคดีร้ายแรง
เนื่องจากผู้ถูกกระทำเป็นบุคคลที่มีภาวะความผิดปกติด้านสติปัญญาไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้
ส่วนผู้กระทำเป็นพนักงานของรัฐมีการนำรถของสำนักงานเขตไปใช้ก่อเหตุ
และยังเป็นเพื่อนร่วมงานกับบิดาของเด็ก จึงขอเรียกร้องให้ผู้บริหารกรุงเทพมหานคร เร่งดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ซึ่งรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครกล่าวว่าบทลงโทษจะถึงขั้นไล่ออกหรือไม่เป็นหน้าที่ของปลัดกรุงเทพมหานคร
ขณะนี้ทำได้เพียงเร่งรัดคดีและพิจารณาตามขั้นตอนต่อไป
พอทราบเรื่องปั๊บนี่นะคะก็ได้ขอส่งไปให้ท่านปลัดซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาโดยตรงนะคะของข้าราชการทั้งหมด
ก็ให้ท่านดำเนินการไปเพราะฉะนั้นเข้าใจว่าในแง่ของการดำเนินการคือท่านก็ต้องดำเนินการไปตามขั้นตอน
และระเบียบวิธีการของการสอบสวนนะคะทางวินัยในฝ่ายเราก็จะทำได้ก็คือว่าเที่ยวคอยเฝ้าตามเท่านั้นเองค่ะ
ว่าเกิดขึ้นหรือยังถึงไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นการดำเนินการตรงนี้คือดำเนินการไปตามขั้นตอน
มูลนิธิหญิงชายก้าวไกลได้รวบรวมข่าวความรุนแรงทางเพศจากสื่อสิ่งพิมพ์ในรอบปี
พบว่ามีอยู่ทั้งหมด สามร้อยหก ข่าว พื้นที่ที่ใช้ก่อเหตุมากที่สุดก็คือกรุงเทพมหานคร
อย่างเช่นเพื่อนเพื่อร่วมงานและคนในครอบครัว ส่วนใหญ่มีสาเหตุกระตุ้นจากการดื่มสุรา
ซึ่งในวันนี้ก็จะเข้ายื่นขอความเป็นธรรมทางด้านคดี
ที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลครับ